ครับในไลฟ์ตอนนี้แล้วผมว่าอาจารย์เดินเข้ามาในสตูเนี่ยคนถามว่า วันนี้มันจะจบยังไง
หน้าจอวันนี้ที่คุณผู้ชมดู จากรัฐสภามาทั้งวันมันจะจบยังไงผมเรียนเชิญอาจารย์สุภาพก่อนแล้วกันนะครับ
คือเอางี้ก่อนที่จะจบยังไงเนี่ยคนดูทีวีเนี่ยเขามีเขามีหลายประเภทนะ
หนึ่งก่อติดข่าวมาทั้งวัน ไอ้อย่างนั้นไม่ต้องอธิบาย แต่อยู่ๆถ้าเขามาเปิดข่าวเย็นแล้วเขาเจอในสภาเนี่ยเขาถามว่า นั่นวันนี้มันคืออะไร ครับ อ่า ครับ
สวเขาบอกว่าโหวตไม่ได้แล้วเพราะการเสนอยื่นยตินี้เป็นยติ
ตกไปแล้ว เพราะแพ้แล้วเอามาโหวตใหม่ไม่ได้อืมฮะ
ครับ แต่ว่าฝ่ายฝ่ายแปดพรรคเขายืนยันว่านี่ไม่ใช่ญัตติ
แต่นี่มันเป็นรัฐมนูลกำหนดไว้เรื่องการสัญหานายกรัฐมนตรี
ไม่ใช่ยติยติโหวตผู้รับรองยี่สิบคน
อันนี้ใช้ผู้รับรองก็ต่างกันห้าสิบคนเขาเถียงกันจนกระทั่งเมื่อวานนี้
ประธานสภานัดทุกฝ่ายมาหารือ ก็ไม่ได้ข้อยุติ
ประธานบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยขอมาฟังให้รอบด้านหน้างาน
มาฟังในสภา เก้าโมงครึ่งวันนี้หลังจากคุณสุทินเสนอชื่อคุณพิธาเสร็จแล้วเนี่ย
ประธานบอกให้เวลาสองชั่วโมง นี่ตั้งแต่เก้าโมงครึ่งมาจนป่านนี้ ครับ
ก็ยังเถียงกันไม่จบ ที่เถียงกันไม่จบที่จริงแล้วเรื่องที่เถียงกันเนี่ย
ฝ่ายหนึ่งอ้างเหตุผลอย่างนี้แล้วก็มีคนอ้างเหมือน
ฝ่ายหนึ่งอ้างเหตุผลอย่างนี้แล้วคนอ้างซ้ำให้มันเรื่องอะไรตั้งห้าหกชั่วโมงแล้วเนี่ย
ก็สุดท้ายขึ้นมา นี่เหลืออีกสองคนนะ เหลืออีกสองคนเมื่อกี้อาจารย์วันนอบอกว่า ค่ะ
พอเสร็จจากคุณทวีแล้วเนี่ยเหลืออีกสองคนแล้วจะปิดการอภิปราย
แล้วจะโหวต โหวตว่า ตกลงเป็นมติหรือไม่ใช่มติ
ถ้าที่ประชุมเสียงส่วนใหญ่บอกว่าเป็นมติคุณพิธาก็ตอนนี้กลับบ้านไปแล้วนะ
ก็จบเลยจบเลย โหวตเสนอโหวตใหม่ไม่ได้
แต่ ถ้าที่ประชุมเสียงส่วนใหญ่บอกว่าไม่ใช่ญัตติ แต่เป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ ครับ ฮะ
ก็เสนอชื่อคุณพิธาต่อได้ถึงแม้คุณพิธาจะไม่อยู่ในห้องก็จะโหวตกันต่อได้
นั่นก็ต้องลุ้นกันอีกช็อตหนึ่งว่าโหวตรอบสองได้เสียงเพิ่มขึ้นมาไหม
คราวที่แล้วสามสองสี่ คราวนี้จะเพิ่มขึ้นมาไหมครับ
นี่อธิบายให้ฟังซะก่อนว่าเดี๋ยวที่เขาจะโหวตกันเนี่ย
ท่านผู้ชมต้องรู้นะว่าไม่ได้โหวตเอาพิธาหรือไม่เอาพิธา
ยังนะยังไม่ถึงนะเป็นขยักแรกก่อนนะครับ

คือที่เขาเถียงกันมาเขาอภิปรายกันมาตั้งแต่เช้า
คือจะเสนอได้หรือไม่ ได้ที่ กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่นาทีนี้ ฮะ อ่า อ่า

ครับ อาจารย์อาจารย์สุภาพปูพื้นมาแล้ว แล้วก็อาจารย์สิริพันธ์ครับ อาจารย์
ถ้าอย่างนั้นในมุมมองของนักวิชาการวันนี้ในที่ประชุมรัฐสภา
คุณผู้ชมจะได้เห็นอะไรในวันนี้ครับ
นับเวลานี้จนกระถึงจะปิดประชุมเนี่ยเราจะเห็นอะไรฮะ
เดี๋ยวขอเสริมจากที่อาจารย์สุภาพว่าไว้
คือถ้าเกิดท่านผู้ฟังที่ไม่ได้ตามข่าววันนี้เลย
ก็จะมีอีกหนึ่งพัฒนาการก็คือคำวินิจฉัย
คำมติของศาลรัฐธรรมนูญนะคะ เจ็ด ต่อสออ่าอืม อืม
ที่ให้คุณคุณพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่

ตอนนี้คุณพิธาเมื่อถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
ก็กลับบ้านแล้ว นะคะ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้กลับทันทีครับ
ก็ยังนั่งอยู่นะคะ ซึ่งก็อย่างที่อาจารย์สุภาพได้อธิบายไปว่า ค่ะ
การที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติยังไม่ได้มีคำวินิจฉัยนะคะ
ว่าคุณสมบัติเนี่ยยังยังเป็นได้หรือไม่
แต่ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ในฐานะสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร
ดังนั้นชื่อคุณพิธาเนี่ยยังถูกเสนอได้
แต่จะได้ได้รับการเสนอชื่อไหมก็คือเดี๋ยวจะมีการโหวต
หลังจากที่เถียงกันมาเจ็ดชั่วโมง นะคะเพียงแต่ว่าคุณพิธาเนี่ย ครับ
ไม่สามารถได้รับการอนุญาตให้นั่งอยู่ในที่ประชุมสภา
คือไม่สามารถโหวตให้ตัวเองได้ อันนี้ก็คือเป็นอีก ครับ
หนึ่งพัฒนาการสำหรับวันนี้นะคะ ส่วนเมื่อกี้ที่คุณเบิร์ตถาม
ว่าตกลงแล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นญัตติ หรือไม่ นะคะต้องก็ ต้องบอก ค่ะ อ่า อ่าในฐานะนักวิชาการ
ฝั่งที่คิดว่าเป็นยติเนี่ยก็คือฝั่งสว แล้วก็ฝั่งพรรคร่วมรัฐบาลเดิมครับครับ
ส่วนฝั่งที่เสนอชื่อคุณพิธาเมื่อเช้า
ซึ่งก็เสนอโดยคุณสุทินคลังแสง จากพรรคเพื่อไทยเนี่ย ฮะ
ก็เถียงกันว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่ญัตติ
มันเป็นการเสนอชื่อผู้สมควรจะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะแล้วก็ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ
ซึ่งดิฉันเองเนี่ยก็มองแบบนั้น
คือมองว่าการเสนอชื่อใครก็ตาม
จริงไม่จำเป็นต้องคุณพิธาเพราะในอนาคต
นะคะอาจจะเป็นคนอื่นท่านอื่นก็ได้เนี่ย
มันเป็นสิ่งที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้
คือเป็นวาระหนึ่งในรัฐมนูลว่า
รัฐธรรมนูลกำหนดว่าการเสนอชื่อคนที่จะดำรงตำแหน่ง
จะต้องทำอย่างไรอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์สุภาพพูดเอาไว้นะอืม
ว่าถ้าเราจะดูความแตกต่างระหว่าง
วาระการเสนอชื่อผู้ดำรงตำแหน่งกับ ญัตติทั่วไป ฮะ
ซึ่งเป็นข้อบังคับการประชุมสภา
ซึ่งณขณะนี้เนี่ยใช้ข้อบังคับของปี สองพัน
คือตามรัฐธรรมนูญใหม่แล้วก็ข้อบังคับที่ถูกอ้างกันมา
ก็คือข้อที่ สี่สิบเอ็ด นะคะทั้งหลายคนอาจจะได้ยินว่า ครับ
คือข้อที่สิบเอ็ดอันนี้เป็นไปตามข้อบังคับของรัฐสภา
มันจะต่างกันอย่างที่อาจารย์สุภาพพูด

รับรองนะคะห้าสิบคน ห้าสิบ

แต่ถ้าเป็นญัตติเนี่ยนะคะสมมติญัตติเช่นอะไรญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ญัตติว่าด้วยเรื่องการ งบประมาณการพิจารณางบประมาณอันนี้เป็นญัตติ
ซึ่งจะต้องใช้สสรับรองสิบคนอันนี้คือความต่างกัน นะคะ ครับ
แล้วสิ่งที่เป็นข้อใหญ่ใจความเนี่ยก็คือการมองว่า
การเสนอชื่อผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตามมาตรา สองเจ็ดส
เนี่ยอันนี้คือรัฐธรรมนูญ ซึ่งรัฐธรรมนูญมีศักดิ์และสิทธิ์ ครับ

ดังนั้นการที่ทางฝั่งสวและฝั่ง พรรคร่วมรัฐบาลเดิม
บอกว่าจะต้องใช้ข้อบังคับการประชุมเป็นการตัดสินเนี่ย
มันก็จะไปขัดกับรัฐธรรมนูญที่บอกว่า เรามีหน้าที่ ครับ
สภามีหน้าที่จะต้องเลือกสรรผู้ดำรงตำแหน่งทางการ
อย่างนั้นผมขอเป็นก๊อกแรกก่อนเดี๋ยวเราจะไปดูความเคลื่อนไหว
ขอเสริมตรงนี้นิดเดียวจะได้จบ
คือถ้าฟังที่อาจารย์สิริพันธ์ว่าเนี่ย ครับ
คงมีคำถามว่า ทำไมประธานไม่ตัดสินใจ
เสียตั้งแต่เมื่อวาน หรือมาตัดสินใจเอาเช้าวันนี้ว่าครับ
พิจารณาแล้ว โดยเหตุผลต่างๆนานาฟังมาได้แล้วเนี่ย อืม ครับ
หน้าที่จะเสนอชื่อคุณพิธาโหวตเป็นรอบสองได้เพราะไม่ใช่ยติ
ตามข้ออ้าง แต่ผมก็มีคนถามผมเยอะเอ๊ะว่าทำไมประธานไม่กล้า อืม อ่า
ผมก็เข้าใจประธานนะ ตัดสินไปในทางใดทางหนึ่ง ครับ ก็อีกทางหนึ่ง
ต้องทักท้วง สมมติตัดสินว่า ไม่เป็นยติ ฝั่งทางโน้นประท้วงนะไม่ว่า ใช่ไหมคะ
เขาจะยื่นสารรัฐมนูลฉะนั้นหน้าที่ประธานทำอะไรไม่ได้
ก็ปล่อยให้โหวตไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวก็ลงมติ
อันเนี้ยอันเนี้ยที่ที่คนเขาก็สงสัยกับสงสัยข้อที่สอง ฮะ
คราวที่แล้วเนี่ยโหวตขาดไปตั้งห้าสิบเอ็ดเสียง
คราวนี้ก็ปล่อยให้โหวตไปเถอะยังไงมันก็ไม่ถึง
มันจะดีกว่าไหมที่ไปดักแข้งดักขาไม่ให้เขาโหวต
สมมุติว่าเราปล่อยให้ไปวิ่งแข่งกันรู้อยู่แล้วว่าวิ่งแพ้เนี่ยนะ
ให้เขาวิ่งดีกว่าไปห้ามอย่าให้เขาวิ่งไหม อ่านั่นแหละค่ะ
นั่นก็เป็นข้อสังเกตนะคะของคุณสุภาพนะคะ ถึงว่าทำไม
วันนี้เนี่ยการอภิปรายเรื่องยัตติหรือไม่ใช่ยัตติถึงยืดเยื้อยาวนาน